คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยไปดำน้ำที่ทะเลสองห้องที่นครศรีธรรมราชไหม
ส่งมาบอกกันหน่อยจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่นักดำน้ำหลายคนเลือกที่จะไป
เพราะว่ามันมีความลึกลับมันน่าค้นหาแล้วก็ท้าทาย
คือเขาบอกว่ามันลึกมากลึกจนหาที่สุดไม่ได้ว่ามันลึกขนาดไหน
คราวนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเป็นนักดำน้ำชาวอังกฤษก็มาดำน้ำที่นี่
ปรากฏว่าโผล่ขึ้นมากลายเป็นศพแบบกอดถังออกซิเจนอยู่เลยนะคะ
อายุ หกสิบ ปี เป็นนักดำน้ำชาวอังกฤษค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในชุดดำน้ำเลย
ตรวจสอบก็ไม่เจอบาดแผลไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วสภาพตอนที่ไปเจอคือแบบยังกอดถังออกซิเจนอยู่

ท้ายรถก็ยังเห็นถังออกซิเจนอยู่ สามถึงสี่ ถัง
ส่วนเพื่อนชาวไทยที่มาด้วยกันกับนักดำน้ำชาวอังกฤษคนนี้
เขาก็ให้ข้อมูลค่ะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย
จะมาดำน้ำกันที่ทะเลสองห้องนี่แหละแล้วสุดท้ายมาเกิดเหตุ
นี่เป็นเพื่อนคนไทยนะคะ ทะเลนี้เนี่ยทะเลสองห้องมันมีลักษณะเป็นบึง
มันเป็นหนองน้ำอันนี้เป็นภาพจากมุมสูงคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมคะ
ว่ามันเป็นเหมือนกับบ่อน้ำหนองน้ำสองบ่ออยู่ติดกัน
เป็นทะเลสาบน้ำจืดแล้วเขาบอกนะว่ามีถ้ำอยู่ใต้น้ำ
ชาวบ้านในพื้นที่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนเนี่ย
นักท่องเที่ยวจะเดินทางมามาเล่นน้ำคลายร้อน
แล้วหลายคนก็จะอยากพิสูจน์ความเร้นลับของทะเลสองห้อง
ที่เขาบอกกันว่าตรงนั้นมันเป็นปล่องภูเขาไฟเมื่อหลายล้านปี
และความลึกนี่คือลึกแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
ช่วงหน้าแล้งเนี่ยถ้าเกิดว่าระดับน้ำลดลงจะมองเห็นเป็นสองส่วน
มองเห็นเป็นสองห้องแบบชัดเจนแต่ทีนี้เรื่องความเชื่อ
ชาวบ้านเขาเล่านะเขาบอกว่าตรงนี้มันมีตำนาน
คือเป็นทางที่จะไปสู่เมืองบาดานของพญานาคสองตนที่เป็นผัวเมียกัน
แล้วพญานาคสองตนจะเฝ้าสมบัติอยู่ใต้ท้องน้ำนี้
ไม่เคยมีใครดำลึกไปจนถึงก้นจนถึงสุดไม่รู้ว่าเป็นยังไง
หลายสิบปีก่อนเนี่ยพ่อของคุณป้าสาคอนเนี่ยนะ
เคยพาช้างลงไปอาบน้ำลงไปกินน้ำสุดท้ายเนี่ยช้างตาย
แล้วชาวบ้านก็เคยลงไปอาบน้ำขึ้นมาก็ปากบิดเบี้ยว
แล้วเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดคนที่ลงไปเนี่ยแล้วลงไปจนไปเจอเมืองบาดานใต้น้ำเนี่ย
คือพญานาคก็จะโกรธแล้วก็ไม่ให้ตัวขึ้นมาที่โลกมนุษย์อีกเลย
เดี๋ยวฟังชาวบ้านเขาเล่าเกี่ยวกับความเชื่อหน่อยค่ะ
มีช้างมาอาบน้ำเขาก็ขึ้นมา
เขาก็ขึ้นมาเขาเขาไม่ให้อาบน้ำอะเขาศักดิ์สิทธิ์มากอะ
ถ้าเด็กลงไป จะมีคลื่นลง เป่าขึ้นมานะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาว่ายน้ำมา
เขาก็ทำเป็นคลื่นเป็นคลื่นมาเป็นเป็นขึ้นมาปุกปุกปุกขึ้นมา
ถึงก็เขาวิ่งกลับกันก็ว่าตัวตัวพญานาคอยากขึ้นมาก็เขาวิ่งกลับ
เมื่อก่อนก็ลงไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้จริงนะคะคุณผู้ชมอีกคนนึงที่นักข่าวของเราไปคุยมานะ
ชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าเธอเนี่ยสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้
เธอบอกว่าก่อนที่นายโรเจอร์จะสิ้นใจเลยนะเธอสัมผัสได้
ว่าที่มือของนายโรเจอร์เนี่ยถือเป็นแท่งทองขนาดยาวหนึ่งศอก
อันนี้คือสิ่งที่เธอตั้งจิตแล้วเห็นนะ เออ แล้วก็บอกว่าหลังจากที่นายโรเจอร์สิ้นใจเนี่ย
แท่งทองนั้นก็หายไปเธอก็เลยเชื่อว่าแท่งทองนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่านายโลเจอร์ไปหยิบอะไรมาจากใต้น้ำแล้วหลังจากนั้นพญานาคมาเอาคืนหรือเปล่า
อันนี้คือเป็นจิตสัมผัสที่เธอบอกว่าสัมผัสได้นะคะ
อยากจับอยากลองเอามาดูทีนี้เขาไม่ได้ขอคำมาเขาใช่ไหมเขาก็เลยว่า
พอเขาไปจับได้อะไรมาสักอย่างพอเขาจะพาขึ้นมาใช่ไหมทีนี้
เขาขอทวงกลับเออขึ้นไม่ได้ทีนี้เขาก็รั้นอยู่บางทีเหมือนเขาใส่ออกซิเจนออกไป
มันก็ระเบิดขึ้นหมดเขาก็สิ้นลมหายใจเขาของนั้นก็ยังตกอยู่ที่เขา
แต่พี่เชื่อแน่ว่าฝรั่งนี้แกลงไปแกก็ไม่ใช่อยากได้แต่แกอยากทดสอบของว่าเออมีจริงแล้ว
เอาขึ้นมาให้เพื่อนฝูงก็ดูอะไรแบบนี้เลยแต่บางทีแกก็ทำไม่ถูกใช่ไหม
แกลบหลู่กว่าหลังเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนคนไทยหรอกเนอะเราไปโทษเขาไม่ได้
ต้องย้ำนะคะว่าที่ชาวบ้านคนนี้ให้ข้อมูลเธอไม่ได้เห็นกับสองตานะแต่เป็นจิตที่เธอสัมผัสได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้ค่ะทางด้านศพของนายโรเจอร์นักดำน้ำชาวอังกฤษเนี่ยจะต้องรอการชนสูตรอย่างละเอียดของคุณหมอก่อน
แล้วก็ต้องประสานกับสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยให้ทราบ
เพื่อประสานแล้วก็แจ้งญาติที่อังกฤษดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ

ดูดิมันลึกมันแบบมันมองแทบจะไม่เห็นอะไร
ใช่คือเขาบอกว่าชาวบ้านเคยเอาลำไม้ไผ่ลำหนึ่งยาวสิบเมตรผูกกันนะเป็นพันเมตร
แล้วก็ปักลงไปเพื่อจะรู้ว่าสุดเมื่อไหร่แต่ก็ไม่ถึง

หลายคนก็เลยอยากจะไปดำดูแหละว่าข้างล่างมันมีอะไร
คือต่างชาติเขาก็ชอบลองชอบเสี่ยงอะนะ